เอาไปต่อคุณผู้ชมจะพาไปที่นี่
ไม่รู้ไปแล้วจะตกออกตกใจหรือเปล่า
เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ไปเจอเรือตะเคียนโบราณอายุกว่าร้อยปี

แปลกกันดีกว่า เห็นไหมดิฉันตกใจก็ลืมพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วเนี่ย
เอางี้เอางี้นะ เรือเนี่ยพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกล้วยก่อนเรือได้ดูแน่ อะไร ค่ะ

เอาไงแน่เรือพักไว้ก่อนไปดูกล้วยก่อน
ค่ะไปดูกล้วยกล้วยที่ว่าคุณผู้ชมดูดีดูดีดูที่ปลีค่ะ ครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าปลีเนี่ยนะมันออกมาคล้ายกับเสียญพญานาค
อันนี้มันแล้วแต่จินตนาการของแต่ละท่านว่าใครจะมองเป็นแบบไหนอย่างไร
คุณผู้ชมเนี่ยที่กาลสินไม่ใช่สิที่สกลนคร
ตกลงตกลงที่ไหนคะ
ที่จังหวัดสกลนครนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ชาวบ้านไปกันเยอะครับ

เอาดูต้นกล้วยไปดูไปดูต้นกล้วยกับชาวบ้านเขาไป
ทีนี้ล่ะไอ้ต้นกล้วยต้นนี้
มันออกลูกแล้วปลีออกมา
ลักษณะมันคล้ายกับเรือ
ไม่ใช่คล้ายกับพญานาค พญานาค

เดี๋ยวให้ดูแน่เรือเดี๋ยวพาไปแน่
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเปลี่ยนช่อง
คืออย่างนี้ไอ้ลูกกล้วยแล้วก็หัวปลีที่โผล่ออกมา
มันสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
เพราะชาวบ้านที่นี่เขามีความเชื่อในเรื่องของพญานาค
พอเห็นปลีกล้วยประหลาดที่มันหงิกหงิกงองอ
ออกมาคล้ายกับเสียญพญานาค
เขาก็มากราบไหว้บูชากัน

ทูบเทียนดอกไม้และน้ำแดง
เขาจัดมาเต็มเลยนะคุณผู้ชม
เขาก็หวังไงว่าเขาจะโชคดีเพราะอะไร
เพราะต้นกล้วยหอมทองต้นนี้นะ
เคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้ว
งวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
ถูกรางวัลกันไปเกือบทั้งหมู่บ้านอะ
รอบนี้ก็เลยมานั่งเฝ้าต้นกล้วยหอมทองต้นนี้
นะว่าเออถ้าเคยถูกแล้ว
งวดนี้ก็หวังว่าจะถูกบ้าง

ของทุกอย่างมันก็มีทั้งได้ไม่ได้ถูกไม่ถูก
คนถูกก็อาจจะมีสักห้าคนอย่างนี้

คนที่ถูกก็ต้องน้อยกว่าคนที่ผิดหวัง

เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อนอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ผมพูดคนเดียวคุณผู้ชมก็ฟังจนเบื่อแล้วบางทีเนี่ยนะพูดไปแล้วมันไปไม่ถึงคุณผู้ชมจริง
เราควรจะพูดให้พร้อมกันทั้งสามคน การใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สามโปรดใช้วิจารณญาณใน การรับชม ว่า วิจารณญาณ ในการรับ ชม